ประเด็นร้อนยิ่งกว่าไฟของดาราสาวหน้ายาวจมูกพินอคคิโอ ชีวิตเธอเหมือนบุญมีแต่กำบัง งานกำลังปังๆ ดังๆ อยู่ดีๆ ก็หล่นตุ๊บ แถมแฟนที่
เคยคบมานานเป็นสิบปีก็หนีจาก ครั้นมีรักใหม่ก็เจออุปสรรคขวางกั้น
ที่ทำงานเพื่อนฝูงรับไม่ได้บ๊ายบายกันหมดแก๊ง
แต่ที่หนักหนาสาหัสก็คือ
เจอด่านหินครอบครัวฝ่ายชายที่เคยเปิดแขนอ้ารับ
พอเจอข่าวเช้าถาโถมก็กลับเกิดปฏิกิริยาแอนตี้
ล่าสุดของล่าสุดของดาราสาวน้ายาว
เข้าไปพนาวพนอหวังฝากผีฝากไข้เป็นสะพ้ายในตระกูล
เดินพนมมือสวยกะจะไว้งามที่ตักพ่อ
ปรากฏว่าไม่ทันก้มหน้ากราบคุณพ่อฝ่ายชายก็เบื่อหน้าหนี
ไม่รับไหว้ซะงั้นทำเอาบรรยากาศงงงัน
เสียงแอร์ในห้องรับแขกดังหึ่งหึ่งเออเอิงกันไปทางบ้าน
งานนี้เป็นที่ประจักษ์ว่าแฟมิลี่ไม่ happy กับชีแล้วจ้า
ได้แต่ภาวนาว่าดาราสาวหน้ายาวเธอจะผ่านพ้นวิบากรรมครั้งนี้
เห็นว่าตอนนี้เราเช็คดวงด้วย
เพราะแววว่าปีนี้เธอชงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปค่ะ แก้ชงกันสาธุเพียง

แฉแหลกแยกวิภา